ตามประกาศพิธีรับศพอย่างสมเกียจของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ที่สละชีพช่วยเหลือประชาชนจากเหตุกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีบรรดาเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนเลย
สมัยเด็กไปร่วมงานญาติพี่น้องเองก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก
โดยร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานะครับหน่วยอรินทราชสองหกนะครับร่างนั้นได้ถูกนำลำเลียงขึ้นเครื่องบิน
ไปลงที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายประจนปรัชสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
พร้อมด้วยตำรวจกองเกียรติยศทหารต่อชดพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้องไปร่วมในพิธีรับศพของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
หรืออรินทราชสองหกที่เขาเรียกกันว่าผู้กองปุ๊นะครับ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้เครื่องบินลำเลียงศพไปถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีท่ามกลางความอาลัยของทุกคนครับ
จากนั้นได้มีการจัดขบวนรถเคลื่อนย้ายศพไปยังวัดดงมะตึนตำบลผางามอำเภอเวียงชัย
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของร้อยตำรวจเอกตระกูลครับ
โดยได้นำศพขึ้นไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลามงคลธรรมสามัคคี โดยทางครอบครัวและญาติพี่น้องต่างโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก
นายเฉลิมพลนามประเสริฐอายุ สามสิบหก ปีเป็นเพื่อนบ้าน บอกว่าเขาแล้วผู้กองปุ๊เนี่ยนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นป หก
ที่โรงเรียนบ้านดงมะตึนเนินสยามวิทยา
สมัยเด็กนั้นผู้กองปุ๊เป็นคนที่อัธยาศัยดีครับรักเพื่อนฝูง
หลังจบป หก ก็แยกย้ายจนไม่ค่อยได้มีการได้เจอกัน
แยกย้ายกันไปเรียนขึ้นมหนึ่งกันไปนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าเพื่อนนั้นไปช่วยเหลือคนที่เหตุการณ์นี้แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
แต่ก็ภูมิใจครับที่เพื่อนทำหน้าที่เป็นผู้กล้าในการช่วยเหลือประชาชนจนต้องสละชีพครับ
ผู้กองปุ๊เป็นเด็กนิสัยดีเรียนเก่งไม่เกเร
เมื่อทราบข่าวก็เสียใจเป็นอย่างมากกับครอบครัวของผู้กองปุ๊ และ
ภาคภูมิใจครับที่ลูกหลานของบ้านดงมะตึนนั้นได้สละชีพอย่างผู้กล้า

พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนั้นจะมีขึ้นตั้งแต่คืนนี้ไป

ขณะนี้ทางต้นสังกัดได้มีการเสนอพิจารณาเลื่อนเจ็ดขั้นห้าชั้นยศ
และเงินช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณกว่าสองล้านสองแสนบาทครับ